เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมครับเรามีไอเดียดีๆเพื่อเป็นอาชีพเสริมให้กับคุณผู้ชม
นี่ก็เป็นการแปรรูปหลายๆอย่างนะคะออกมาจากที่ทำจากหน่อไม้ทั้งหมดเลยคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นต่างๆเหล่านี้แปรรูปมาจากหน่อไม้นะคะมีทั้งข้าวเกรียบแหนมน้ำพริกรวมไปถึงท็อฟฟี่ก็มีแล้วก็ คุกกี้หน่อ ไม้ก็ มีเอ ท็อฟฟี่หน่อ ไม้
คือข้าวเกลียบเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่แหนมยังไม่ค่อยเท่าไหร่ท็อฟฟี่กับคุกกี้นี่แหละน่าสนใจมากนะคะ
ซึ่งเด็กแล้วก็ครูในโรงเรียนบ้านกลุ่มห้าประชารัฐอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลค่ะ
ช่วยกันคิดค้นขึ้นมาเพื่อวางจำหน่ายสร้างรายได้เสริมให้แก่เด็กนักเรียนนั่นเอง
ผู้อำนวยการโรงเรียนเขาเล่าว่าก่อนหน้านี้นะคะนักเรียนโรงเรียนบ้านกลุ่มห้าประชารัฐประสบความลำบาก
ขออภัยค่ะประสบความสำเร็จจากการนำกล้วยน้ำว้าซึ่งเป็นของใกล้ตัวที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก
นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างยี่สิบสองชนิดด้วยกัน

ใช่ก่อนหน้านี้ก็คือมีทั้งกล้วยน้ำว้าหยีแล้วก็ทองม้วนกล้วยน้ำว้าจนได้รับการยกระดับจดทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอควนกาหลงเมื่อปี สองพันห้า

ปีนี้เขามีการนำไผ่ตรงหวานแล้วก็ไผ่พันธุ์หมาจู
ที่มีเป็นจำนวนมากโดยรอบบริเวณโรงเรียนนี่แหละ
แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารคาวบ้างอาหารหวานบ้าง
กว่า ยี่สิบเอ็ด ชนิดด้วยกัน
เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง
โดยเปิดเป็นวิสาหกิจชุมชนแบบครบวงจรเลยค่ะ
โรงเรียนก็มีการแปรรูปอาหารผลิตภัณฑ์จากกล้วย ผลิตภัณฑ์จากหน่อไม้
ซึ่งสร้างรายได้กับนักเรียนสร้างความสามัคคีและสร้างกลุ่มผู้ปกครอง
และโรงเรียนได้จดเป็นวิสาหกิจชุมชน นักเรียนโรงเรียนบ้านกลุ่มห้า
และจดทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอควนกาหลง
เพราะฉะนั้นนักเรียนมีรายได้มีความรู้นะครับรายได้รายได้ระหว่างเรียน
นอกจากที่จะมีรายได้ระหว่างเรียนแล้วก็ได้ความรู้ได้อาชีพด้วยนะคะ
สำหรับผลิตภัณฑ์แปรรูปจากหน่อไม้ที่ได้รับความนิยมอย่างมากก็คือ
เขาบอกว่ามีชื่อนี้ว่าขนมผูกรักหน่อไม้
คุกกี้หน่อไม้ไส้สับปะรด หน่อไม้ยิ้มเสน่ห์และเค้กหน่อไม้ค่ะ
มีหมดเลยนะคะอย่างที่พูดมานี่ทำจากหน่อไม้ทั้งหมดเลยนะคะ
ซึ่งสร้างรายได้ให้แก่นักเรียนสัปดาห์ละกว่า สองร้อย บาทเลยทีเดียว
ซึ่งทางโรงเรียนก็ยังมีโครงการออมทรัพย์โดยเปิดให้นักเรียนนำเงินมาฝากนะคะ
ขณะนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ของโรงเรียนมียอดฝากจากนักเรียนมากถึง หนึ่งล้านหกแสนบาทแล้วนะคะ
อันนี้น่าชื่นชมเพราะว่าเหมือนเป็นการปลูกฝังให้กับเด็กนักเรียนเนี่ย
สามารถหารายได้ด้วยตัวเองแล้วก็เป็นการเก็บหอมรอมริบรู้จักเก็บออมด้วย
เป็นการเก็บออมอีกวิธีนึงแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าสร้างอาชีพให้กับตัวเองได้ด้วย
ถูกต้องครับ ไปดูอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็ไม่ยากด้วยถ้าหากรู้วิธีทำ ค่ะ
นั่นก็คือเลี้ยงไส้เดือนเพื่อสร้างรายได้นะครับไปดูกันหน่อยที่จังหวัดอุดรธานีครับ
เลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเรานำเสนอมาหลายทีแล้วเหมือนกันนะรายได้ดีมากเลยนะคะ
ไปรู้จักคนนี้ครับนายถนอมรู้บุญผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลกู่แก้วอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี
ก็นำลูกบ้านนะครับมาร่วมกันเลี้ยงไส้เดือนเพื่อลดขยะในครัวเรือนครับ
ชาวบ้านเป็นอย่างมากเลยทีเดียว โดยนางนวลสากำยานอายุ ห้าสิบสี่ ปี
หนึ่งในสมาชิกบอกว่าเลี้ยงไส้เดือนในบ่อซีเมนจำนวนสามบ่อนะครับ
แล้วก็นำน้ำไส้เดือนไปรดต้นไม้นั่นเอง
เขาบอกว่าได้ผลดีมากคล้ายปุ๋ยนั่นแหละครับ
เช่นต้นมะพร้าวขอไปครับต้นมะนาว
ก็ทำให้มะนาวออกลูกดกและมีขนาดใหญ่นะครับ
แถมให้น้ำเยอะอีกต่างหากสร้างรายได้เป็นอย่างดี
และกำลังที่จะเตรียมขยายบ่อไส้เดือนเพิ่มอีกสองบ่อนะครับ

ไปลองฟังขั้นตอนกันหน่อยว่าเขาทำกันอย่างไร

คือต้องเตรียมบ่อสำหรับเลี้ยงไส้เดือนนะครับ
นำไปแช่น้ำโดยใส่ต้นกล้วยแช่น้ำให้เต็มท่อ
ทิ้งไว้ สิบห้า วันเพื่อลดความเค็มของปูนก่อนนะครับ

จากนั้นก็เจาะรูขนาดหนึ่งนิ้วด้านล่างของท่อ

ซึ่งน้ำที่ได้ก็คือน้ำจากไส้เดือนนั่นแหละครับ

โดยมีดินร่วนสี่ส่วน มูลวัวหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวสองส่วน

ทับด้วยดินแล้วก็ปลูกต้นไม้ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ไส้เดือนลงไปด้วย
บ่อละครึ่งกิโลกรัมรดน้ำพอให้ชุ่มครับ
โดยใช้กระบอกฉีดน้ำหากรดน้ำมากเกินไปอันนี้ไม่ดีนะครับ
จะทำให้ไส้เดือนนั้นตายได้นั่นเอง อ๋ออย่าแฉะเกินไป
ถูกต้องในแต่ละวันนะครับก็จะได้เศษอาหารเศษพืชเศษผักนี่แหละ
ก็ช่วยย่อยสลายได้อีกด้วยนะครับ
สำหรับประโยชน์ที่ได้จากการเลี้ยงไส้เดือนก็คือเป็นการลดขยะในครัวเรือน
ซึ่งเป็นเศษอาหารจำพวกที่ย่อยสลายได้ครับ
ก็สามารถนำมาเป็นอาหารให้กับไส้เดือนอีกทีนั่นแหละ
อีกทั้งเป็นการลดต้นทุนเกี่ยวกับการใช้สารเคมี
เนื่องจากน้ำที่ได้จากการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ
นำมาเป็นปุ๋ย สามารถมารดต้นไม้พืชผักสวนครัวได้เป็นอย่างดีอืม
เขาบอกว่าน้ำไส้เดือนนี่ขายดีมากนะครับ

เกษตรกรนิยมมากเพื่อที่จะเอาไปลดน้ำต้นไม้นั่นเอง
แล้วก็ทำให้พืชผลนั้นออกมาดี
อย่างที่บอกค่ะเราจะได้ไม่ต้องมีการใช้สารเคมียาฆ่าแมลงต่าง
ในการฉีดรถต้นไม้นั่นเองนะคะ
แล้วก็ทำให้โลกเราได้ผลผลิตที่เป็นออร์แกนิคมากยิ่งขึ้นด้วย

ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะถ้าจดทันจดตามแล้วนำไปปรับใช้กันดูได้นะคะ
วันนี้คุณผู้ชมส่งข้อความกันมาเยอะแยะมากเลย
เมื่อสักครู่นี้มีบอกว่าเรื่องของหน่อไม้อยากทาน
ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากหน่อไม้ด้วยนะคะ
รวมไปถึงมาสวัสดีวันคริสต์มัสของเราด้วย

ก็อยากจะขอรบอวยพรให้กับคุณผู้ชมนะครับ
มีความสุขมากในวันคริสต์มัสแบบนี้
ใช่ค่ะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยนะคะ

เจ้า